ตั้งแต่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สื่อก็จับตามองนะครับว่าการเปลี่ยนแปลง
หลังจากเข้าทำศัลยกรรมของคุณสุรชัยเนี่ย

เบื้องต้นก็คาดว่าใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
น่าจะพอพักฟื้นแล้วก็พอจะเห็นรูปร่างหน้าตาที่ชัดเจนได้

เวลาพักฟื้นเลยอาจจะต้องบวมออกมาอีก

ตอนนี้ผลเป็นที่พึงพอใจทั้งสองฝ่าย
เจ้าตัวเองคุณสุรชัยก็บอกว่าพอใจ
ทางฝ่ายที่คนทำโครงการนี้ก็พอใจ

หลังจากเข้าทำศัลยกรรมใบหน้า
ของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังครับ

เปิดเผยว่ากรณีของนายสมบัติสุรชัยสมบัติเจริญครับ

ที่เข้ารับการศัลยกรรมใบหน้า
โดยดรเซปิงตั้งแต่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น
ในวันพรุ่งนี้ดรเซปิง นายสุรชัย และนายจำนงนะครับ

เปิดใบหน้าของนายสุรชัยหลังทำศัลยกรรมเป็นครั้งแรก
ที่สโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิต
ในช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
ทนายดรเซปิงบอกว่าด้านของคุณสุรชัยนั้น
พึงพอใจกับผลการทำศัลยกรรมในครั้งนี้
แต่อาจจะเห็นว่าบริเวณดวงตาสองข้าง

เนื่องจากคุณสุรชัยอยู่ในภาวะ
เศร้าเสียใจกับการจากไปของมารดานะครับ
คือคุณศรีนวลสมบัติเจริญอายุ แปดสิบ ปี
เสียชีวิตด้วยอาการไตวายเฉียบพลันเมื่อวานนี้
ซึ่งก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ

พอใจกับผลการทำศัลยกรรมใบหน้าของคุณสุรชัยเช่นเดียวกัน

นายอำพลวงศิริเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

ส่งหนังสือเชิญดรเซปิงชัยสาร

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ